เอาใจวัยรุ่นที่ชอบทานไก่ทอด
เดี๋ยวจะพาไปทานที่เยาวราช

ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
ความกรอบของหนังก็กรอบมากนะครับ
สกัดมีเสียงนะครับ

คือตอนแรกผมทำงานประจำครับ
แล้วก็ติดช่วงโควิดโดนวิทย์อัปเปย์บ่อย

ก็เลยไปลองซื้อไก่มาแล้วก็ลองทำมาขาย
แล้วก็ผลตอบรับดีก็เลยขายมาเรื่อยครับ

ของเรานะครับเราจะหมักไก่ข้ามคืนครับ

แล้วก็ตอนเช้าเราจะเอามาใช้ขายครับผม
ถ้าเราหมักไก่เข้าเนื้อตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับ
ไก่ก็จะเข้าไปในเนื้อรสชาติมันก็จะอร่อยได้

ส่วนแป้งมันจะมีรสชาติติดออกมาที่แป้งด้วย
แล้วมันจะทำให้แป้งกรอบอะครับเวลาเรากิน
ถ้าลองสังเกตดูไก่บางร้านหนังกับเนื้อมันจะติดกันไปเลยครับ
แต่ของเรามันจะดึงออกได้แล้วก็จะมีความแบบฉ่ำอะครับ
ได้ร้อยกิโลภายในเดือนแรกอย่างเงี้ยครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาที่สองร้อยภายในอาทิตย์เดียวอะไรแบบนี้ครับ

ที่ร้านเราจะมีชิ้นส่วนเป็นปีกเต็มนะครับราคาสิบห้าบาทครับ
น่องไก่เล็ก สิบห้า บาท น่องไก่ใหญ่ ยี่สิบ บาท
สะโพกเล็ก สิบห้า บาท แล้วก็สะโพกใหญ่ ยี่สิบ บาทครับ
ถ้าเป็นรสชาติมันจะหอมเป็นตัวกระเทียมพริกไทยนิดนึงครับ

มันจะทำให้มันมีรสชาติได้โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะครับ
มันก็จะหอมเวลาเรากัดเข้าไป
ความกรอบของหนังก็กรอบมากนะครับ

แล้วก็บางทีลูกค้าจะบอกว่าซื้อไปแล้ว
ถ้าวางไว้ดีๆนะครับถึงเย็นมันก็ยังกรอบอยู่

ก็จะนำไก่ทอดที่เราเป็นสูตรของร้านเราอยู่แล้วครับ
เอามาสับลงกล่องแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วราดครับผม
แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นตัวกะเพราไก่ไข่ดาว

ถ้าเป็นสาขาเยาวราชจะอยู่ที่ถนนมังกรนะครับ

เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ

กรอบอร่อยหอม

ไม่ต้องแป้งหนาเยอะนักหรอก

มันมีความมีรสชาติในตัวไก่ของเขาเองด้วย